เสกโลโซนักร้องชื่อดังได้แต่งเพลงรวมทั้งโพสต์คลิปเสียงลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะ
เพื่อร่วมถวายบังคมแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศค่ะ
สิบสามตุลาที่พันผ่าน หัวใจฉันแตกสลาย ตะวันที่เคยส่องแสง ดับ
มืดมิดลงทันใด
ของแผ่นดินไทยจากไปแล้ว
เพลงเพลงนี้คือเพลงของ
พ่อ อย่า
แค่ขอให้พ่อได้ยิน
น แม้ร้องไห้ น้ำตา ไหลท่วม
เพลงนี้เป็นบทเพลงที่กลั่นกรองออกมาจากความรู้สึกรัก
และเทิดทูลในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
เสกโลโซกับการลงมือทำในสิ่งที่ตนเองถนัดด้วยการแต่งเพลง
เพื่อน้อมถวายบังคมและน้อมรำลึก
ในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน
ได้อัดคลิปวิดีโอขณะร้องเพลงและเล่นกีต้าความยาว สี่ นาที ห้าสิบ วินาที
ฉันเกิดในรัชกาลที่เก้าซึ่งเนื้อหาของเพลงนี้
นับว่าถ่ายทอดความรู้สึกของคนไทยทั้งประเทศ
ที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้าได้อย่างซาบซึ้งกินใจค่ะ
เพลงสันเสริญพระบารมีเวอร์ชั่นวงจีบที่สมาชิกในวง
ร่วมกันทำขึ้นกับวงวีทริโอโดยมีนางสาวกัญญพัฒน์
ศรีนรงชยานุวัฒน์หรือป่านวงวีทริโอเป็นผู้ขับร้อง
และนายคริสโตเฟอร์จันวองแมคคิแกน
เป็นผู้เรียบเรียงโดยธรรมนองของเพลงถูกถ่ายทอด
เครื่องดนตรีคลาสสิกหลายชนิดทั้งไวโอลินเชโล
ดับเบิลเบสและเปียโน ซึ่งบทเพลงพระราชนิพนธ์ขออภัย
ซึ่งบทเพลงสรรเสริญพระบารมีในเวอร์ชันนี้มีความ
ยาวรวมทั้งสิ้น หนึ่ง นาที ห้าสิบเจ็ด วินาที ส่วนในอินสตาแกรม
ของป่านวีทริโอนักร้องนำได้เขียนข้อความใต้คลิป
มิวสิกวิดีโอว่าขอน้อมถวายความจงรักภักดีแด่
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ ทั้งนี้
มิวสิกวิดีโอเพลงสันเสริญพระบารมีเวอร์ชันนี้
ถูกทำขึ้นเพื่อแทนความรู้สึกของศิลปิน ที่สูญเสียใน
หลวงอันเป็นที่รัก ด้วยหวังว่าจะเป็นเพลงที่แทนความรู้สึกของคนไทยที่รู้สึกเช่นเดียวกันเมื่อได้ยินเพลงนี้
ศิราเพราะพระบริบาล คนพระคุณทารักษา ปวงประชาเป็น
สุขสันต์ขอ บันดาล ถ้าประสงค์ใด จงส
ต ดัง วังวรหฤทัย ดุจจะเท
ไว้ชัย ชัยโย